สวัสดีครับ
ษตรกรในพื้นที่เล็กหรือพื้นที่ใหญ่ก็ทำเงินได้

ชวนชาวตลอดข่าวมากันที่บ้านนาศรีสมบัติ
เลขที่สามทับหกหมู่สองตำบลหัวป่าอำเภอพรมบุรีจังหวัดสิงห์บุรี
ซึ่งเป็นพื้นที่ของคุณสมบัติและคุณอมรศรีเกรดวง
สองสามีภรรยาที่เกษียณงานจากบริษัทเอกชน
กลับบ้านมาพลิกพื้นที่สี่ไร่ปลูกข้าวไรซ์เบอรี่
แล้วก็มามองดูที่เราซึ่งมันรกร้าง
ก็เข้ามาร่วมกับโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ถ้าจะทำข้าวแล้วขายเหมือนชาวนาทั่วไปเราก็คงไม่คุ้ม
ก็เลยคิดทำข้าวไรซ์เบอรี่ขึ้นมา
สำหรับเมล็ดข้าวไรซ์เบอรี่ที่นาศรีสมบัติจะมีลักษณะเรียวยาว
ผิวมันวาวสีม่วงเข้มเมื่อหุงสุกแล้วจะมีกลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์
เนื้อสัมผัสนะเหนียวนุ่มอร่อย
เหมาะกับคนรักสุขภาพเพราะว่ามีคุณสมบัติต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีครับ
ว่าแต่คุณสมบัติได้เมล็ดพันธุ์ข้าวไรซ์เบอรี่มาจากที่ไหนครับ
ไป เห็นในเฟซของศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าว มหาวิทยาลัยเกษตรกำแพงแสน
ซึ่งเขามีพันธุ์ข้าวจำหน่ายแล้วก็ไปซื้อพันธุ์ข้าวเข้ามา
คุณสมบัติยังบอกอีกว่าข้าวไรซ์เบอรี่ที่ปลูกจำนวนไม่เยอะมาก
แต่จะมีกำไรมากกว่าข้าวปกติจึงได้ปลูกจำนวนไร่ละยี่สิบห้ากิโลกรัม
ประมาณสี่เดือนสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วซึ่งก็ให้ผลผลิตจำนวนสามตันเชียวนะครับ
เมื่อเก็บเกี่ยวผลผลิตมาแล้วเขาจะนำข้าวเปลือกเนี่ยไปอบก่อนนะ
จากนั้นก็นำมาสีเองแล้วก็นำเข้าเครื่องคัดแยกขนาดข้าว
และนำไปบรรจุห่อผลิตภัณฑ์
สุดท้ายก็นำข้าวไปส่งขายสร้างกำไรงามสิครับพี่น้องครับ

ที่แห่งนี้จึงกลายเป็นเกษตรทำเงินไปแล้วครับ
ข้าวไลฟ์เบอรี่ของเรานะคะข้าวดีที่เราตั้งใจ